คือเขาหาว่าทหารรุ่นน้องของเขาเนี่ยชอบมาขโมยของในบ้านเขา

บอกเตือนหลายครั้งแล้วนะ
ล่าสุดเนี่ยมีหลักฐานกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้

แต่ โอ้โหความแค้นเนี่ยคือ คือไปยิงเขาตายอะ

บอกเก็บความแค้นนี้มาเป็นสิบปี

นี่อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่บ้านของร้อยตรีธีรพงศ์เงินปานอายุหกสิบเก้าปี
เป็นทหารเกษียณนะครับที่ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ส่วนที่เห็นเนี่ยจะคือภาพของร้อยตรีธีรพงศ์
กำลังเดินไปที่ลานดินนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านของตัวเอง
นาฬิกาสี่สิบสามนาทีเช้าวันนี้นะครับ
จนกระทั่งผ่านไปเก้านาทีหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
กล้องวงจรปิดอันนี้เป็นในบ้านแล้วนะฮะ
จะจับภาพตอนที่ร้อยตรีประสงค์สายบัวแก้วอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ที่เป็นเพื่อนบ้านกันเปิดประตูรั้วเข้ามาในบ้าน
แล้วสะพายมาด้วยเนี่ยอันนี้เป็น ลักษณะกระเป๋าเหมือนย่ามเนี่ย
ที่ไหล่ข้างซ้ายเนี่ย แล้วมือซ้ายซุกอยู่ในย่าม
แล้วพอเดินเข้าไปถึงในตัวบ้านนะฮะพบว่าไม่มีใครอยู่นะครับ
ร้อยตีประสงค์ก็เลยเดินกลับออกไปด้านนอก
ในช่วงหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนี่เดินเข้ามาในบ้านไม่เจอใครนะฮะ
เพราะเจ้าของบ้านเนี่ย เขา ออกไปหน้าบ้าน แล้วพอเดินออกไปข้างหน้าตรงนู้นเนี่ย
ก็ไปเห็นร้อยตรีธีรพงศ์เจ้าของบ้านยืนรดน้ำต้นไม้อยู่
จากนั้นเหมือนกับมีการยืนพูดคุยอะไรกันอยู่
นะครับก่อนที่ร้อยตรีประสงค์จะชักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่เขาหนึ่งนัด
ยิงไปนัดหนึ่งก่อนนะครับ ทำให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างหนักขึ้น
แล้วก็ชกต่อยกันนะครับ นี่จังหวัดตรงนี้นะฮะ
ผู้ก่อเหตุที่มาหาเขาไม่เจอในบ้านเนี่ยนี่พยายามเดินเข้าหานี่ฮะ
ยิงใส่ไปนัดนึงแต่ว่ายังไม่โดนนะฮะ
ส่วนคนมาก่อเหตุเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่ นี่พอชกกันไปชกกันมาเนี่ย
นี่มีหยิบไม้มาฟาดตรงนี้ด้วยเนี่ยฮะ ค่ะ
เข้าไปอีกสามนัดนะฮะ โอ้โห นี่ยิงอัดเลยนะเนี่ย จนเขาเสียชีวิต
คาที่ หลังเกิดเหตุสภ.เมืองลพบุรีนะฮะ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุพอได้รับแจ้งเหตุนะครับ
นี่ล้มกันนะฮะยิงกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็เจอ ร้อยตรีธีรพงศ์นะครับ
วัยหกสิบเก้าปีหกสิบเก้าปีครับถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่ ลานดินหน้าบ้านตรงนี้นะฮะ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนขนาดเก้ามมกระสุนเข้าคอสองนัดกกหูซ้ายหนึ่งนัด
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก
ส่วนร้อยตรีประสงค์วัยเจ็ดสิบสี่ปี หลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ย
เดินกลับไปบ้านตัวเองนะครับซึ่งอยู่ห่างไปหนึ่งร้อยเมตร
ไปรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่นั่นพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งมีลูกกระสุนอยู่ที่ปืนอีกเก้านัดแมกกาซีนสำรองอีกสิบสามนัด
กระสุนในบ้านอีกสี่สิบเอ็ดนัด รวมเป็นทั้งหมด มีกระสุนปืนอยู่หกสิบสามนัด โอ้โห
เขาจะไปรบเหรอคะ นี่อดีตทหารนะฮะ
ร้อยตรีประสงค์ผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพอ้างว่า
ปมเหตุที่ไปยิงร้อยตรีธีรพงศ์เนี่ย
เนื่องจากเป็นความแค้นที่สะสมมานานเป็นสิบปี
ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายชอบมาขโมยของในบ้านเขา
โดยก่อนหน้านี้ก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วหลายครั้ง
จนกระทั่งเมื่อช่วงเช้านะฮะ
เขามีช้อนเก่าโบราณของบ้านเขาเนี่ยมันหายไป
เขาก็เลยเดินสะพายย่ามถือปืนไปหาผู้ตายที่บ้าน
แล้วไปเจอกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ที่ลานดินหน้าบ้าน
ช่วงจังหวะที่เดินเข้าไปหาเนี่ยร้อยตรีประสงค์อ้างว่า

อย่ามาหยิบอะไรที่บ้านกูอีกนะ
แต่ผู้ตายโต้กลับมาก็เลยมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
เลยยิงปืนขู่ไปหนึ่งนัด
แต่ผู้ตายเนี่ยฮึดสู้นะเอาไม้มาตีเขาจนเขาบาดเจ็บ
แล้วปืนหล่นมันเลยเกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้น
ตอนนั้นก็เลยแย่งปืนมาได้ก็เลยลั่นไกลใส่ผู้ตายไปสามนัด

แล้วเราบอกว่าเฮ้ยบ้านกูอ่ะพอไอ้น้ำไม่หยิดอันนี้มีภาพธรรมภาษณ์
มึงหาเอามาคืนกูมั่ง เฮ้ยยังไม่เลิกได้เลยวะ
ยังไม่เลิกไงวะบอกโอ้โหสิบปีกูไม่มีอะไรเหลือเลย
อันนี้ของในบ้านเขาอยู่ได้ประมาณสองสาม ก็สาเหตุนี่เกิดจากทะเลาะกัน

มานาน ครับ แล้วผมก็
อีกมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ตายเขาด้วยนะ
เพราะช่วงเกิดเหตุเราก็ไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไรกัน
แต่ที่เห็นชัดก็คือฝั่งของ คนก่อเหตุเนี่ยร้อยตรี
งค์เนี่ย คือถือปืนไปหาเขาที่บ้าน แล้วก็เดินเข้าไปหาเขาแล้วก็นี่ฮะ
มีการโต้เถียงชกต่อยเอาไม้ฟาดกันแล้วก็เอาปืนไปยิงใส่เขานะครับ
ภรรยาของผู้ตายยังตกใจอยู่นะฮะภรรยาอายุหกสิบสามปีนะครับ
บอกว่าร้อยตรีธีรพงศ์สามีของเธอเป็นประธานซอยเก้านะฮะ
ของพื้นที่ในหมู่บ้านตะบนเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
ปกติก็เป็นคนนิ่งเฉยแต่ยอมรับว่าสามีกับคนก่อเหตุ
คือร้อยตรีประสงค์เนี่ย บาดหมางกันมานานเกี่ยวกับเรื่องของหาย
โดยได้ยินผู้ต้องหาเคยมากล่าวหาสามีนะว่าเอาของที่บ้านเข้าไป
อย่างล่าสุดก็มาบอกว่าไปหยิบช้อนเก่าโบราณของเขามา
พยายามจะมาทวงถามสามีเธอตลอดแต่สามีเธอก็ยืนยันว่าไม่ได้เอาไป
อย่างไรก็ตามนะครับทางภรรยาของผู้ตาย
บอกว่าบ้านของผู้ต้องหาเนี่ยความจริงควรจะไปดูที่บ้านตัวเองก่อนนะ
เพราะไม่มีรั้วรอบขอบชิดมันอาจจะเป็นพวกขโมยหรือเปล่า
ลักเล็กขโมยน้อยมาขโมยไปหรือเปล่า
เพราะยังไงเธอก็ไม่เชื่อว่าสามีเธอเนี่ยจะไปขโมยของบ้านของคนก่อเหตุ
วันนี้ตำรวจได้คุมตัวร้อยตรีประสงค์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับทุกผู้ชมครับ จากนั้นก็คุมตัวมาสอบปากคำต่อที่โรงพักนะครับผู้ต้องหา สารภาพทุกข้อกล่าวหานะฮะนี่จุดที่ก่อเหตุตรงนี้นะครับ ตอนนั้นก็นี่ศพผู้ตายก็นี่ฮะยังคลุมร่างอยู่เลยนะครับ ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับส่วนปืน
มีทะเบียนถูกต้องนะฮะ แต่ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเรื่องการยิงปืนใช้อาวุธปืนด้วยนะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะ เป็นทหารอดีตทหารเหมือนกันแล้วก็บ้านอยู่ใกล้กันแค่นี้เอง
เก็บความแค้นกันมาตั้งสิบปีแล้วมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ